แต่สองคนนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนะครับ
คันที่เป็นคันที่ถูกจับตามอง

ตำรวจก็ต้องสอบไปสอบมาแบบนี้กับนายบอยแล้วก็นายเบนส์เนี่ยนะครับ
โดยนายสิริญญาสิทธิชัยเลขาธิการ
คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดหรือปปศ.
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำนายนัทพลนาคคำหรือบอย
ผู้ต้องหาในคดียาเสพติดเครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพา
บอกว่านายบอยได้กลับคำให้การ
โดยอ้างว่าให้นายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนท์เลสซิ่ง
เงินไปซื้อรถลัมโบกินี่

และอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีเอกสารหลักฐานการกู้ยืมหรือไม่
หรือมีการคืนเงินให้กับนายบอยอย่างไร
ส่วนกรณีที่นายบอยอ้างว่าเงินที่ได้มาได้มาจากการเล่นการพนัน
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถรับฟังได้
เพราะเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดกฎหมายครับ
โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการพิจารณาถึงเจตนาความสัมพันธ์เชื่อมโยง
แล้วก็เร่งสรุปว่าจะยึดรถลัมโบกินี่หรือไม่

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปศ
ก็ดำเนินการในข้อหาสมคบและสนับสนุน
ช่วยเหลือการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
โดยคาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนนี้มีนาคมนี้นะครับ
ล่าสุดพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข

ค่ะนะฮะ พูดตรงตอบตรง

ได้เปิดเผยถึงกรณีนายเบนส์ว่า
ตามขั้นตอนทางคดีขณะนี้ยังถือว่ายังไม่จบงานนะ
เพราะเจ้าหน้าที่ต้องเรียกนายเบนส์มาสอบถามอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องรถลัมโบกินี่แล้ว
โดยคาดว่าภายในต้นเดือนนี้จะมีความชัดเจน
เพราะที่ผ่านมาได้ข้อมูลเพิ่มเติมจำนวนมาก

แต่การดำเนินการต้องให้รอบครอบและรัดกลุ่มครับ